คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
เหตุการณ์โรงงานผลิตพลุและดอกไม้ไฟระเบิดค่ะ

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบราย
มีทั้งชายมีทั้งหญิงและมีทั้งเด็กสองขวบด้วยค่ะ
นี่คือภาพที่เชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะ
โรงงานผลิตพลุและดอกไม้ไฟระเบิด
คุณผู้ชมจะเห็นนี่ค่ะคนงานเนี่ยวิ่งออกมา
บางคนตามรายงานเนี่ยเลือดอาบตัวมาเลยนะคะ

ข้างหลังเนี่ยเสียงระเบิดก็ดังออกมาเรื่อยเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเป็นโรงงานที่เก็บพลุเก็บดอกไม้ไฟนะคะ
อยู่ที่บ้านสรรทุ่งใหม่ตำบลสรรปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เสียงพลุก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะควันดำก็พวยพุ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ
คนในพื้นที่นะคะก็ตนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ต้องระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันนะคะคุณผู้ชมเข้าไปสกัดไฟแล้วก็กั้น
ไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เนี่ยค่ะโอ้โหมีทั้งควันไฟมีทั้งเสียงปะทุเป็นระยะระยะนะคะ
ก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะเพลิงจึงสงบ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าของโรงงานพลุค่ะ
แรงระเบิดเนี่ยบ้านพังทั้งหลังนะคะ
โกดังเก็บพลุที่อยู่ข้างบ้านก็ถูกระเบิดเสียหายทั้งหลังเช่นเดียวกัน
มีบ้านปูนสองชั้นที่อยู่ห่างจากตรงจุดนี้สองเมตรเนี่ย
รถกระบะสองคันรถจักรยานยนต์อีกหกคัน
ก็เสียหายไปด้วยนี่ ดูจากมุมสูงหมดเลยอะ
เพราะว่าตรงข้างเป็นโกดังเก็บพลุ

ทีนี้ในโกดังมันก็มีพลุอยู่เยอะนะคะ
เจอประกายไฟมันก็ปะทุปะทุไปเรื่อย
บ้านหลังที่อยู่ข้างห่างกันสองเมตรเนี่ย
ทั้งรถทั้งบ้านก็พังเสียหายนะคะ
ผู้บาดเจ็บคุณผู้ชมคะมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะคะ
ตามรายงานเนี่ยมีผู้ชายสี่คนผู้หญิงห้าคน
มีเด็กอายุสองขวบอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมดสิบคนค่ะ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ต้องบอกว่าจ้าละวันฉุกระหุกทีเดียวค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าโรงงานผลิตพลุแห่งนี้
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบปีที่แล้ว ครับ
มีผู้บาดเจ็บสามรายในตอนนั้นเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าของโรงงานเอง
ก็นอนโรงพยาบาลเป็นปีด้วยเหมือนกัน
แล้วเขาก็มาปรับปรุงก่อสร้างบ้าน
โรงงานผลิตและเก็บพลุปรับปรุงใหม่
จนกระทั่งวันนี้ตอนประมาณเที่ยงเที่ยงค่ะนะคะ

คนส่วนใหญ่ก็ออกจากโกดังมาที่บ้านเพื่อกินข้าวก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ
ช่วงพักเที่ยงคนไม่ได้อยู่ที่โรงงานมาก
แล้วจู่มันก็เกิดระเบิดขึ้นรุนแรง
ทุกคนถูกแรงระเบิดและไฟไหม้
สิ่งของล้มทับบาดเจ็บไปตามตามกันค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลสรรปูเลยคุณสาธิตค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นก็กันพื้นที่ให้ชาวบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรก่อน
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุระเบิดขึ้นอีก
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่รับตำแหน่งมาก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

ก็มีคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้หลายมุมค่ะ
มีผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบประมาณสิบหลังคาเรือน
ได้รับผลกระทบประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ นายกเข้ามาเนี่ยก็ยังแบบเคยเจอเลยแล้วมาเจอ มันโอ้ยนี่เป็นน่าเป็นสิบปีสามปีแล้วมั้ง มันต้องมีดิฮะไม่เขาเขา คงไม่งั้นคงทำระยะยาวอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มี ไม่มีเพราะว่าเขาจ้างงานในชุมชนหมดเลยเจ้าเจ้าของโรงงาน ไม่เปิ้นทำโรงงานนี่มาเหมือนหรือยังเจ้า เขามีใบอนุญาตไหมครับท่านนายกฮะ แล้วมีปัญหากับชุมชนชุมชน เขาร้องเรียนนะ ไม่บาดเจ็บมากแต่เขาก่อนเขาหนัก
สำหรับเหตุระเบิดในครั้งนี้เนี่ยนะคะเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการผสมสารในการทำพลุผสมผิดสูตรคุณณัฐพงศ์
แล้วอากาศช่วงนี้ก็ร้อนแต่ว่าอันนี้คือการสันนิษฐานนะคะ

จากกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเนี่ยค่ะ

โอ้โหก็ หวั่นใจแทนบ้านที่อยู่ติดกับโกดังเก็บพวกดอกไม้ไฟหรือว่าพลุอะไรแบบนี้นะคะ
ครับเมื่อกี้นี้จะบอกว่าเป็นจุนก็ว่าได้โอ้โห